กลับมาในช่วงนี้มาดูพี่ป๋อมแปมนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยโดดมาแจม
แต่มาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนั่นเองนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยเขาจะมีดราม่าหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นว่าเพิ่งจะเปิดตัวสามสิบเอ็ดคนสุดท้ายผ่านเข้ารอบไปไม่ทันไร
ก็เกิดดราม่าหนึ่งในสาวงามอย่างฮาเปอร์ประกาศถอนตัว
เหตุเพราะว่ามีข่าวลือเรื่องปลอมวุฒิการศึกษา
อย่างไรก็ตามนะคะพี่ป๋อมแปมเองก็ยืนยันว่า
โดยหลังจากนี้ก็จะไปเก็บตัวนะคะ
ก่อนที่จะมีรอบตัดสินในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้จ้า

คิดว่าไม่หรอก
เชื่อว่าปีนี้นี่คัดกันคัดกันโหดมากและน้องๆก็คือเตรียมตัวมาดีมากแล้วก็
นี่เชื่อว่า สามสิบ คนที่เข้าไปเนี่ยคือตัวครีมเลยอะ

ที่ต้องถามนะคะในฐานะสะพ้ายใหญ่บ้านฉัดบริรักษ์แฟนเฮียบอยปกรณ์ไง
ปอมแปมรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้พี่หน่องธนา
น้องชายของเฮียบอยเขาเปิดตัวคบกับสาวแพรวา
ก็คือจะต้องมีพิธีต้อนรับสะพ้ายรองเข้าธรรมเนียบอะไรแบบนี้หรือเปล่า

ก็คือยินดีต้อนรับพวเข้าสู่การเป็นคู่สะพ้าย
ดีใจด้วยค่ะแล้วก็ลงรูปคู่บ่อย
เพราะเราก็จะชอบอ่านคอมเมนต์ที่เพื่อนมาแซว
เหมาะกับเป็นสะพ้ายคนโตนะคะ ใช่ค่ะสะพ้ายเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า
ถามพี่บอยหรือยัง คิดเอาเองแล้วกันนะคุณผู้ชม